ไงลื่นล้มคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะ

โชคดีที่อ่ำอันใหญ่ช่วยชีวิต อ่ำคืออะไรอะ

ปิกาจูของผู้ชายนะช่วยชีวิตเขา

พูดถึงแน็กคุยกับสัตว์ได้

เจ้าหญิงวงการบันเทิงพี่แอนทองผสม
คุยกับหมาก็รู้เรื่อง

ทำงานอะไรหรือเปล่ามีลูกหรือยัง

เดี๋ยวไปฟังพี่แอนหน่อยซิว่าคุยกับ

แล้วทำไมมันฮิตขนาดนี้คุยบ่อยไหมคะเนี่ย

แล้วแอนก็ถ้าแอนรู้ก่อนว่าคนจะแชร์เยอะขนาดนี้

น้องหมาตัวนี้นางก็สไลด์ตัวเอง

เราก็เกรงใจว่าเอ๊ะเจ้าของร้านเขาจะว่าไหมอะไรอย่างนี้

ก็มีนะ จะมีอีกไหมคะแฟนๆเรียกร้องเยอะ โอ้ยมันดูพยายามแล้วล่ะถ้างั้น กินข้าวหรือยัง

แต่เมื่อวานพี่แอนสวยมากไปงานนะคะมีพี่มี